โอ้โหน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ใช่แล้วความน่ารักของช้างที่ปางช้างเผือกเชียงรายค่ะ
มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมนะคะ

อยากชิลไปชมบรรยากาศดีไปเลย
ปางช้างเผือกจังหวัดเจียงไฮเจ้า
ก็จะมีบริการเยอะแยะมากมายนะคะ
ที่สำคัญคือเขาบอกบรรยากาศมันดีมาก
แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ค่ะ
กิจกรรมในปางช้างก็จะมีทั้งการแสดงช้างนะคะ
แล้วก็กิจกรรมช้างโชว์นี่

นี่เต้นแบบฟู้เลย

แล้วก็มีช้างวาดรูปด้วย
เขาบอกว่าเมืองเชียงรายเป็นเมืองศิลปะ
ช้างก็เลยต้องฝึกกันเป็นศิลปะบนปลายงวง

ที่นี่ก็มีสมาชิกใหม่ที่มีอายุเก้าเดือน

เดือนแล้วช้างตัวน้อยชื่อว่าเจ้าเชียงรายนะคะ
เจ้าเชียงรายเนี่ยเขายังติดแม่แทมมี่อยู่เลยนะคะ
ก็เป็นช้างแสนสนชอบเล่นแรง
นอกจากนี้ใครที่อยากจะไปดูหมู่บ้านกะเหลี่ยงคอยาวก็สามารถไปได้นะคะ
เพราะว่าที่นี่เขามีการสร้างหมู่บ้านกองกะเหลี่ยงคอยาว

ไปที่นี่ค่ะไปชมหมู่บ้านของกะเหลี่ยงกันนะคะ
เราก็จะได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของเขาต่างด้วยนะคะ